ใครที่ต้องทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรเกี่ยวกับของมีคมเลื่อยยงเลื่อยยนต่างเนี่ย
ต้องระวังหนักเลยนะคะเพราะว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นแล้วค่ะ
มันเกิดขึ้นที่จังหวัดน้องบัวลำพูนะคะ
เป็นเช้าวันนี้เองค่ะที่ตำบลเมืองใหม่อำเภอศรีบุญเรือง
ผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยนะคะก็พยายามที่จะปีนขึ้นไปตัดกิ่งไม้แห้ง
จะปรับพื้นที่ครับแล้วเอาเลื่อยยนต์ขึ้นไปด้วย
แล้วมันพลาดอะค่ะปีนขึ้นไปบนบันไดแล้วบันไดมันหักลงมาขั้นหนึ่ง
เสียหลักล้มลงมาเลื่อยที่เอาขึ้นไปเนี่ยไม่ได้ตัดหรอกค่ะกิ่งไม้
เข้าคอตัวเอง อ๋อจังหวะที่ตกลงมาเหรอ
ใช่ค่ะจังหวะเสียหลักเนี่ยเลื่อยมันหันใบมีดกลับเข้ามา
แล้วปาดคอตัวเองจนเสียชีวิตเลยนะคะ
ผู้เสียชีวิตคือนายอุทัยกองทองอายุห้าสิบหกปีค่ะ
เสื้อยืดแขนยาวสีดำกางเกงกีฬาขาสั้นสีดำใต้
บันไดไม้ไผ่ซึ่งพาดอยู่กับต้นไม้ที่แห้งตาย
มีบาดแผลจากคมเลื่อยบั่นที่ลำคอตัดหลอดลมขาด ตีนบันไดเนี่ยมีเลือดกองอยู่
และบันไดขั้นที่แปดหักซึ่งจุดนี้แหละค่ะ
คือจุดที่ทำให้ผู้ตายเสียหลักแล้วก็เลื่อยเนี่ยพลาดกลับเข้ามาบั่นคอตัวเอง
ยืนตัด ตัดตัดตัดท่านี้แล้วมันว่าขาด
ถ้าใดบ่ ตัวเหยียบนั่นบันไดเนี่ยขั้นบันได มันหลุดออกจากมันนั่นแม่บันได
ซึ่งก่อนเกิดเหตุนะคะผู้ตายกำลังเตรียมที่ดินหลังบ้านจะเอาไว้ปลูกผักหวาน
แล้วมันมีต้นไม้ยืนต้นตายอยู่ต้นนึงเลยกะว่าจะเอาเลื่อยเนี่ยไปตัดไอ้ต้นนี้ออกครับ
แต่ก็เกิดเป็นอุบัติเหตุเศร้าขึ้นนะคะญาติญาติเองก็บอกว่าไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตแต่อย่างใดค่ะ อืม
ก็มีอีกที่หนึ่งนะฮะก็ลักษณะคล้ายกันใช้อุปกรณ์ในการที่จะไปเนี่ยแหละฮะทำไร่ทำสวนนะครับที่นครนายกนะครับ
อันนี้มาจากเครื่องตัดย่า ค่ะ อันนี้ไม่ถึงไม่ถึงกับเสียชีวิตแต่ขาขาดนะ
ช่วงสายวันนี้ครับคนเจ็บคือนายอับดุลสลามยอมินาอายุหกสิบหกปี
ขาข้างซ้ายตั้งแต่ใต้หัวเข่านะ ถูกเครื่องตัดย่าตัดขาด
เจ้าหน้าที่ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลผ่าตัดช่วยเหลือนะครับ
คนเจ็บได้ใช้เครื่องตัดย่านะฮะกำลังตัดย่าอยู่แล้วเกิดลื่นล้มฮะ ทีนี้ตอนที่ลื่นล้มอะขาเนี่ยยื่นออกไปแล้วไปโดนใบมีด ที่เป็น ใบมีดสะพายอยู่ที่เครื่องตัดย่าเนี่ยตัดเข้าที่ขา คือใบมีดเนี่ยหักไปครึ่งหนึ่งเลย
คือมันเป็นเครื่องตัดย่าแบบสะพาย ใช่
แล้วเราก็ใช้เอวหมุนนี่แหละแล้วก็ตัดไปตัดมา
ทีนี้จังหวะโอ้โหล้มอะขามันยื่นไปตรงใบมีดพอดี
ภรรยาของคนเจ็บบอกว่าสามีมาเช่าที่ทำนาปลูกข้าว
เนื้อที่สามสิบไร่ นี่ฮะเครื่องนี้นะครับ
เป็นแบบนี้นะครับก็มาเช่าที่ทำนาอยู่สามสิบไร่
ที่ตำบลชุมพลอำเภอองครักษ์ ตอนเช้าจะขี่รถซาเล้ง
พ่วงข้างบรรทุกเครื่องตัดย่าแบบสะพาย
ติดใบมีดยาวสักหกสิบเซนติเมตรออกไปตัดย่า

เหลือย่าอีกไม่เยอะแล้วเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว
แต่อยู่ดีโทรมาบอกว่าเนี่ยเกิดอุบัติเหตุ
โดนใบมีดตัดขา แต่ภรรยาบอกมาดูแล้วโอ้โห ขาขาดเลยอะ
มันคือจังหวะที่ไม่ดีจริงจริงอะค่ะครับอย่างที่บอกทำงานกับอะไรแบบเนี้ย
ของมีคมเครื่องจักรอะไรต่างนานาต้องมีสติตลอด
แล้วก็ต้องระมัดระวังตลอดจริงเพราะอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้
ไม่ทันคาดคิดอะ คือถ้าเครื่องตัดย่า
บางรุ่นเขาจะมีเซฟตี้มันจะเป็นตัวกำบัง ค่ะ ตรงพวกใบมีดเนี่ย
และอีกอย่างหนึ่งมันก็จะมันก็จะบังเวลาที่ตัดไป
แล้วบางทีไปโดนหิน ไปโดนอะไรพวกนี้มันกระเด็นได้ แล้วกระเด็นเข้ามา